โมงห้าสิบสองนาทีแล้วนะคะก็ใกล้ที่จะได้เวลา
สำหรับที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชน
สามารถเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ได้
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดกันกับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
แม้จะยังเป็นช่วงเวลาเช้านะคะแต่ขณะนี้พื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังค่ะ
ก็เต็มไปด้วยประสบกนิกรชาวไทยที่ตั้งใจมาแสดงความจงรักภักดี
และทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
บทเพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียนถูกถ่ายทอดผ่านการสีไวโอลินของนายโรจน์ไพศาลเอี่ยมสุวรรณ
นักดนตรีอาสาโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่ตั้งใจเดินทางมาขับกล่อมให้กับประสบกนิกรชาวไทย
ที่มานั่งรอเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้รับฟัง
เพื่อทำความดีถวายแด่พระองค์
แต่ผมเห็นว่าผมเป็นนักดนตรีจิตอาสาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ทดแทนคุณพ่อหลวงของเรา ในฐานะที่เป็นนักดนตรีนะครับ ก็มาบรรเลงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งให้ให้งานดูดีและจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงของเราครับ
ก็นึกถึงพระคุณท่านนะฮะที่ท่านได้มีโครงการต่าง
แล้วก็มีความสามัคคีต่อกันไม่แบ่งแยกต่อกัน
แล้วก็ทำหน้าที่ของตนที่ถูกต้อง
ขณะที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุ
ประสบกนิกรชาวไทยจากทุกสารทิศ
มารอต่อแถวเพื่อเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง

บางส่วนเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ส่งผลให้ขณะนี้แถวประสบนิกร
ทอดยาวไปถึงทางเดินด้านในสนามหลวง
อย่างนายณัฐดลและนางพัชวีเย็นใจมาบอกว่า
เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐม

เพื่อมารอลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และตั้งใจมาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันนี้
เพราะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้พระองค์ได้
และจากนี้ไปจะยึดหลักคำสอนของพระองค์ในการดำรงชีวิต
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ

แล้วก็การทำหน้าที่นะคะของตัวเองให้เต็มที่

แล้วก็ในเรื่องของความซื่อสัตว์ค่ะ

ก็ตรงนี้ก็จะนำของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เช่นเดียวกับนายภูมินทร์ สิงห์กวางบอกว่า
วันนี้ตั้งใจมารอลงนามแสดงความอาลัย
รวมถึงมาดูบรรยากาศโดยรอบ

แต่เห็นว่าวันนี้คนไทยยังมีความรักและความสามัคคีค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยเศร้าโศกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ในเหตุการณ์นี้ก็มีน้ำใจของคนไทย

เอกชนหรือแม้จิตอาสาต่างก็ตาม

แม้ประเทศไทยผ่านเรื่องเลวร้ายมามากมาย
แต่ว่า คนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ กลับมาดูแลตัวเองกลับมารักกันกลับมา ดูแลกันดีมากขึ้นนะผม
เชื่อว่าเนี่ย สิ่งสิ่งนี้ที่ยังเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน
ที่ทำสิ่งดีให้กับคนอื่นมากขึ้น
จากเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าเราทำเพื่อตัวเองกับครอบครัว
แต่มันอาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะเป็นแค่คนรอบข้างเรา
หรืออาจจะเป็นประโยชน์กับสังคมที่มันส่วนที่มันกว้างกว่านี้นะครับ
ว่าสิ่งดีเหล่านี้มันทำให้ให้สังคมไทยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
และเนื่องจากวันนี้มีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่นำบุตรหลานและผู้สูงอายุ
มาลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ทำบัตรเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์ของญาติไว้ติดตัวด้วยเพื่อใช้ติดต่อกรณีพลัดหลงค่ะ
และแม้ขณะนี้จะมีฝนตกลงมานะคะก็ไม่ได้ทำให้ประสบกนิกรชาวไทยถอดใจค่ะ
ยังคงปักหลักนะคะโดยกางร่มเพื่อรอเข้าไปลงนาม
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ